ก็จะเป็นวันครบรอบการจากไปของราชินีลูกทุ่งของเรา

ก็ปีนี้ครบรอบ ยี่สิบหก ปีแล้วค่ะ
เป็นประจำทุกปีนะคะก็จะมีการเปลี่ยนชุดแม่พึ่งนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นที่วัดทัพกระดานที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็ที่วัดภาษีเอกมัยค่ะ
โดยภาพที่เห็นเนี่ยค่ะก็เป็นการเปลี่ยนชุดนะคะที่วัดทัพกระดานสุพรรณบุรีค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้เองนะคะสามีค่ะคุณไกรสอนนะคะพี่ปุ้มค่ะ
พร้อมด้วยทายาทเพียงคนเดียวของราชินีลูกทุ่งนะคะหรือว่าน้องเพชรนะคะ
จริงไม่ต้องน้องก็ได้เนาะสามสิบเอ็ดแล้วนะคะ
พี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรของเชอรี่นะคะ
แล้วก็พี่โอ่งนะคะสลักจิตซึ่งเป็นน้องสาวแท้ของพี่พึ่งพุ่มพวงค่ะ
ก็ได้เดินทางมาเปลี่ยนชุดนะคะที่วัดภาษีค่ะตามภาพที่เห็นเลยนะคะ
สำหรับคอนเซ็ปต์ปีนี้นะคะเป็นชุดสีขาวที่พี่พึ่งเคยร้องเคยร้อง
แล้วก็ชอบชุดนี้มากนะคะชอบใส่เมื่อครั้งยังมีชีวิตนะคะ
โดยที่วัดค่ะก็จะมีงานเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นงานลำลึกราชินีนักร้องลูกทุ่งขึ้น
ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ค่ะ
รายละเอียดจะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ
ปกติไม่เคยมาเลยค่ะเพิ่งจะครั้งแรก

พอได้มาเห็นเมื่อกี้ก็ แปลกตาเพราะไม่เคยเห็นไม่เคยไม่เคยเห็นหุ่นนี้
และเมื่อสักครู่นี้ก็มีโอกาสได้พรมน้ำหอม ให้กับอัฐิของพี่พึ่ง
เห็นแล้วก็ขนลุก ความสัมผัสยังมีโอกาสได้เกิดขึ้นอยู่
เมื่อกี้ที่เห็นใช่ไหมคะจะเป็นชุดร้องเพลงใส่สีขาว
แล้วก็จะเป็นเหมือนคาดผมซึ่งสมัยก่อนพี่พึ่งเคยร้องบนเวที
น่าจะร้องเพลงอื้อหือเหลือจัง ถ้าจำไม่ผิด อ่าใช่
ที่วัดภาษีก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่คุณพึ่งชอบมาก
ค่ะนะคะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล่าให้ฟังชุดของพี่พึ่งเนี่ยค่ะ
มีพี่ปัดนะคะเป็นคนตัดชุดให้นะคะ
แล้วก็จะบอกว่ามีอยู่ปีนึงพี่ปัดคนนี้ค่ะก็คือไม่ว่าง
แล้วปรากฏว่าก็ส่งลูกน้องมาถอดชุดนะคะ
แล้วก็จะเปลี่ยนให้เป็นประจำใกล้วันที่สิบสามคุณผู้ชม
ปรากฏว่าถอดไม่ได้ติดขัดอะไรก็ไม่รู้นะคะ
แล้วก็เรื่องการแต่งหน้าของพี่พึ่งเนี่ยค่ะ
ก็ต้องเป็นช่างประจำด้วย ต้องแต่งหน้าที่หุ่น
ใช่นะคะแล้วก็พี่พึ่งเนี่ยเป็นคนรักสวยรักงามนะคะ
ก็จะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวคือเล็บก็ทา
หน้าก็ทาใหม่เปลี่ยนใหม่กันหมดนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะเรื่องโชคลางนะคะ
ก็เป็นความเชื่ออีกนะคะก็เป็นการถ่ายภาพนิ่ง

เมื่อวานนี้นะคะก็มีน้องสาว

ปรากฏมีเลขขึ้นที่จมูกด้วย

จำไม่ผิดน่าจะเป็นหกห้าศูนย์หรืออะไรก็ตามแต่

ที่เป็นกระแสดราม่าอยู่ตอนนี้นะคะก็คือเรื่องร่างทรงนั่นเองค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่ามีร่างทรงแม่พึ่งนะคะ
พี่พึ่งพุ่มพวงโอ้โหเยอะมากจริงค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะพี่ปุ้มไกรสอนค่ะ
ก็ได้ปรึกษาทนายนะคะแล้วก็เตรียมแล้วค่ะ
ถ้าหากไปทำแบบเรียราย นะคะ ยังไม่หยุดแบบนี้อีก
ก็อาจจะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ

เขาถึงได้ แสดงกิริยาแบบนี้ออกมา

อาจจะแบบมีการเรียรายเงินหรืออะไรอย่างนี้

ผลประโยชน์ เรียรายเงินอะไรอย่างเงี้ย

แต่พอเริ่มติดปั๊บดังปั๊บ

แต่วันนี้ก็ได้ออกทีวีกับน้องเพชรเมื่อวานเนี่ย

ได้ไหมคะ มาได้ค่ะแต่ว่าอย่ามาชักให้เธอดูนะ

ใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างนี้ ค่ะ

ก็นี่แหละค่ะร่างทรงไปที่วัดทัพกระดานนะคะ

แล้วก็พี่โอ่งสลักจิตซึ่งเป็นน้องสาวถามว่า
จำได้ไหมนี่ใครตอบไม่ถูกบอกว่าอ๋อ
ชื่อกบใช่ไหมชื่อเขียดอะไร
อย่างนี้ก็รู้แล้วว่าเป็นร่างทรงปลอม
ไม่ใช่แม่พึ่งพุ่มพวงมาลงใครทั้งนั้นนะคะ
พี่โอ่งก็บอกว่าพี่ถ้างั้นไม่ต้องหรอกลุกขึ้นมาเลยค่ะ
กลับบ้านไป นะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะ
ใกล้วันแล้วนะคะก็ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ก็จะมีงานถึง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มิถุนายนเลย
ไปเที่ยวงานกันได้แล้วกันนะคะเพราะว่ามีการขายสินค้าต่างด้วย
แล้วก็ไปร่วมทำบุญที่วัดทัพกระดานกันได้ด้วยนั่นเองนะคะ
บอกว่าจริงเธอชื่นชอบเฉยไม่ใช่ร่างทรงหรอกชอบเต้น

เป็นกายทิพย์นะคะที่แบบว่ามีอะไรผ่านเข้ามาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เต้นเหมือนนำเต้นแอโรบิกตามห้างอย่างนี้นะคะ